สือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลยนะฮะ
หนุ่มเบียร์ปาดคอกะหนีคดีฆ่าทิ้งเหวแฟนสาว
แล้วก็มีภาพข่าวด้วยทั้งภาพข่าวของศพ
แล้วก็ภาพข่าวของแฟนนุ่มชาวเยอรมันคนนี้
ใช่ค่ะซึ่งแฟนนุ่มในช่วงเวลาที่ตำรวจจะไปติดตามจับกลุ่ม
ก็คือเขาตัดสินใจใช้คัตเตอร์กรีดคอตัวเอง
ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าตำรวจนะคะ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งนำตัวนายนิโคพาร์เคอร์
ชาวเยอรมันอายุ สามสิบหก ปี
ส่งโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะคะ

หลังจากที่เขาตัดสินใจใช้คัตเตอร์ปาดคอตัวเอง
ระหว่างที่ถูกปิดล้อมจับกลุ่มภายในบ้านเช่า
ที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เองนะคะ
ซึ่งตำรวจและชุดสืบสวนตำรวจภูทรฉลองนี่เปิดเผย
บอกว่านายนิโคพยายามฆ่าตัวตายหนีความผิด
หลังจากที่ก่อเหตุสังหานางสาวพิชานามพดุงแฟนสาว
อายุสามสิบห้าปีแล้วก็นำร่างไปทิ้งเหวในป่าลึก
ซึ่งเจ้าหน้าที่พบเป็นศพช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เอง

ขณะนี้นายนิโคตอนนี้นะคะอาการตอนนี้รู้สึกตัว
แต่ไม่สามารถให้การใดนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ต้องจัดกำลังเฝ้าคอยเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด
จากดูอาการแล้วก็ป้องกันการหลบหนีแล้วก็ทำร้ายตัวเองเพิ่มเติมด้วย
ก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับแจ้งนะคะจากทางญาติญาติบอกว่า
นางสาวพิชาซึ่งเป็นชาวกำแพงเพชรหายตัวไปนานหนึ่งสัปดาห์
ซึ่งการแจ้งทั้งแจ้งความแล้วก็การลงโพสต์ในโลกโซเชียล
ก็ลงโพสต์มาตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมนะฮะซึ่งหลานสาวผู้ตายเนี่ย
ได้ลงโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คของเธอเองประกาศตามหานางสาวพิชชา
ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าสาวแท้ระบุว่าหายไปที่หาดราวัย
ได้ประมาณเจ็ดวันแล้วจนมีการแชร์ในสื่อโซเชียลอย่างกว้างขวาง
เพื่อให้ตำรวจติดตามความคืบหน้าของผู้หญิงที่หายไปคนนี้นะครับ
จากนั้นนะคะตำรวจก็ได้แกะรอยทราบว่านางสาวพิชชา
อยู่กับแฟนนุ่มซึ่งเป็นชาวเยอรมนี
คือนายเป๊บเก้นิโคอายุ๓๖ปี
ก็เลยเริ่มต้นค้นหาเพราะว่าแฟนหนุ่มคนนี้หายไป
เริ่มต้นหาจากรถที่เช่า
ใช่ฮะแล้วก็เพื่อนบ้านที่พักอยู่ใกล้เคียง
บอกว่าวันที่ สามสิบ มิถุนายนได้ยินเสียงของนางสาวพิชา
ทะเลาะกับแฟนนุ่มอย่างรุนแรงจนเงียบหายไป
หลังจากนั้นไม่มีใครได้พบเห็นอีกเลย
ส่วนนายเป๊บเก้ขับรถเก่งที่เช่าจากร้านเช่ารถในอำเภอเมืองภูเก็ต
จอดทิ้งไว้แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย

ไปจอดหลายจุดตามร้านต่างร้านสะดวกซื้อร้านอาหาร
เป็นสิบสิบจุดแต่มีอยู่จุดหนึ่งที่สงสัยว่าไปจอดทำไม
พอตรวจพบเป็นป่าพื้นที่ป่าแบบนี้ค่ะ
ก็เลยตามไปที่จุดนี้แหละทำไมจอดนาน
แล้วทำไมจะต้องไปจอดจุดนี้ปรากฏว่ามองลงไปด้านล่าง

ศพถูกห่อด้วยเสือใช้เชือกไนลอนมัดอย่างดี
ภายในห่อทับด้วยผ้าปูที่นอนนะคะซึ่งศีรษะนะคะถูกคลุมด้วยถุงพลาสติกสีดำ
ตรวจสอบสภาพศพแล้วนะคะใบหน้าคล้ายกับถูกทุบจนยุบ
ชายโครงซ้ายมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมหนึ่งแผล
คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน
สภาพศพที่เจอนะคะก็เป็นลักษณะแบบนี้
ก็นั่นแหละฮะก็เป็นการแกะรอยจากรถต่างแล้วก็ไปเจอ
ศพถูกโยนทิ้งเหวแต่ว่าไปติดกิ่งไม้คา

ส่วนบรรยากาศที่บ้านเกิดของนางสาวพิชาในตำบลเกาะตานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
ซึ่งนางละอองนามพดุงซึ่งเป็นแม่ของนางสาวพิชาบอกว่า
มีรังสังหรณ์เพราะว่าฝันถึงลูกสาวก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้น
โดยลูกสาวคบหากับนายนิโคได้ประมาณ ห้า เดือนเท่านั้น
และคาดว่าสาเหตุมีอยู่สองสาเหตุนะคุณแม่คาดนะคะ
เป็นเรื่องของเงินทองและอาจจะเป็นเรื่องของการหึงหวงนะคะ
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายนิโคให้ถึงที่สุด
ส่วนตัวแล้วอยากให้ได้รับโทษประหารชีวิต
ฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
ประหารชีวิตได้ก็ประหารไปเลย

ป้านอนอยู่ตรงเนี้ยฝนตกเลยวันนั้นน่ะ

ก็ลุกขึ้นดูมันไม่มีลุกไปดูแล้วไม่มี
ใช่จริงเลยตัวเขาเลย
แต่ผมเขาไม่เคยหวีเขาเป็นเขาไว้ผมยาว

ใส่เสื้อสีดำแขนยาว
แล้วแล้วตอนที่ ก่อนที่จะส่งเงินมาเนี่ย ก่อนยังยังไม่

คิดว่าเป็นลูกเป็น แต่กำลังป่วยอยู่ ป้ากำลังป่วยอยู่
คิดว่าเป็นลูกหลานสาวหรือเปล่า
คิดเหมือนกันตอนนี้ก็เอาน้องวินไปโรงเรียนก็คิด

เล็กก็ลุกไปดูตามในครัวอะไรหมดเลย

ก่อนตายนะ ก่อนตายก่อน
ก่อนที่ตายนะก่อนก่อนมันส่งเงินอีกนะ เออโทรไปหา ก่อนส่งเงินมาให้

แม่บัวหมด อ๋อมีลางสังหรณ์เห็นเขา นะเห็นแบบเหมือนเราฝัน

คุณแม่บอกว่าให้พี่สาวของนางสาวพิชชา
และพ่อของอดีตสามีที่ทำงานอยู่ในจังหวัดภูเก็ต

และหลังจากเสร็จสิ้นงานศพแล้ว
จะนำอัฐิกลับมาทำบุญที่บ้านเกิดต่อไป
พร้อมทั้งบอกว่าเป็นห่วงหลานสาวอายุสิบเอ็ดปีนะคะ
ซึ่งเป็นลูกของนางสาวพิชชากับอดีตสามี

จะไม่มีใครส่งเงินมาให้เลี้ยงดูครอบครัวแล้วค่ะ

รักแม่มากที่สุดและจะอดทนสู้ต่อไป
โดยขอให้แม่ไปสู่สุขติค่ะ